ตอนนี้นะครับคาดว่าเรือจะออกสู่ทะเล
แล้วก็เดินทางไปนครศรีธรรมราช
ไม่เกิน สิบเจ็ดนาฬิกาเย็นวันนี้อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า

ดังนั้นติดตามรายงานจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ยังคงมีการขนย้ายสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แต่จนถึงขณะนี้เรือยังไม่สามารถออกเดินทางได้
เนื่องจากต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาก่อนนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีการออกเดินเรือในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
และจะใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมง
กว่าจะถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตลอดทั้งวันของวันนี้ยังต้องติดตามภารกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะเรือหลวงลำนี้ยังจอดเทียบท่าอยู่ที่บริเวณท่าเรือจุกเสม็ด

เพื่อรอคำสั่งออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้

ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะออกเดินเรือภายในวันนี้ในช่วงเย็น
โดยจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมเรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงมกุฎราชกุมาร
โดยคาดว่าจะใช้เวลาเดินเรือประมาณสิบห้าชั่วโมงจะถึงที่หมาย
อย่างไรก็ตามตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
กองทัพเรือทยอยลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงวัตถุดิบเพื่อใช้ในการปรุงอาหารบนครัวลอยน้ำ

เบื้องต้นนั้นได้เตรียมเพื่อใช้ในภารกิจออกเรือในครั้งนี้สิบวัน
วันละ สามพัน ชุดเพื่อช่วยเหลือประชาชน
รวมถึงถุงยังชีพที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติด้วย

เหนือจากนี้ภายในเรือหลวงจักรีนรเบศแล้ว
ยังลำเลียงเรือลิฟต์หรือเรือยางท้องแข็งสี่ลำนะครับ
ซึ่งมีเรือยางเครื่องยนต์ท้ายลำสี่ลำ
พร้อมอุปกรณ์ในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากหน่วยซิล
พร้อมเรือระบายพลขนาดเล็กบรรจุคนห้าสิบคนอีกสองลำ
นอกจากนี้ยังสำรองน้ำมันเชื้อเพลิง
เพื่อใช้ในภารกิจของเฮลิคอปเตอร์ทั้งสี่ลำ
อีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรเพื่อสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้
จะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ภาคใต้อย่างแน่นอน
ภายหลังเลื่อนการออกเดินเรือจากเมื่อวานเป็นวันนี้
เพราะต้องรอรับคำสั่งอย่างเป็นทางการรวมถึงรอประเมินความเสียหาย
โดยภารกิจหลักเมื่อเดินทางถึงที่หมายแล้ว
จะใช้เฮลิคอปเตอร์บินทั้งสี่ลำบินสำรวจความเสียหาย
หากมีจุดใดที่พบประชาชนเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือ
หย่อนอาหารและถุงยางชีพในจุดที่เข้าไม่ถึง
พร้อมทั้งจัดทำโรงครัวและโรงพยาบาลเคลื่อนที่
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บาดเจ็บ
หรือล้มป่วยเดินทางไปโรงพยาบาลในพื้นที่ยากลำบากนั่นเองครับ
ภารกิจในครั้งนี้กองทัพเรือร่วมกับหลายหน่วยงาน
ในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นาฬิกาของวันนี้เรือหลวงจักรีนริเบศนั้นออกเดินทางอย่างแน่นอน
ขอให้ประชาชนที่รับความเดือดร้อนนั้นรอรับการช่วยเหลือนะครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรอำเภอสัตหีบจังหวัด ชลบุรีครับ